คุณผู้ชมฮะช่วงนี้อย่างที่บอกว่าคลื่นลมแรง
ดังนั้นเมื่อวานเกิดเหตุระทึกกับเรือนี่

เรือโจรสลัดฮะเขาทำเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารนี่แหละครับ
ปรากฏว่าถูกคลื่นซัดจนเรือโจรสลัดเนี่ย

ก็เร่งช่วยระทึกเหมือนกันเพราะมีคนติดอยู่ภายใน

ขึ้นเรือเล็กไปบนเรือโจรสลัด
ไปนั่งกินกาแฟไปนั่งกินข้าวถ่ายรูปกันสวยงาม
แต่ยังโชคดีตอนเกิดเหตุไม่มีนักท่องเที่ยวอยู่
นั่นถือว่าดีมากอันนี้คือตอนปกติที่เปิดให้บริการใช่ไหม
ใช่ฮะนี่ตอนกลางคืนก็จะมีไฟส่องสวยงามแบบนี้
มีทงโจรสลัดนี่ตอนกลางวันก็จะเป็นแบบนี้เลย
เขาทำเป็นคาเฟ่ มีที่ให้กินกาแฟ ใช่
ดื่มเบียร์อะไรนิดหน่อยนี่คุณปรากฏว่าล่มฮะ
เป็นเหตุระทึกเกิดขึ้นเมื่อตอนเย็นนะครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามเร่งเรือเข้าไป
จะช่วยคนบนเรือโจรสลัดขณะที่ล่ม
มันเป็นยังไงฮะคุณผู้ชมไปดูช่วงระทึกกันนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นช่วงเวลาที่เรือคาเฟ่บาร์ค็อกเทล
ซึ่งเป็นเรือแพร่ขนาดใหญ่สองชั้นนะ
จริงเปิดใหม่ได้ไม่นานให้บริการนักท่องเที่ยวได้ไม่กี่ครั้งนะ
ปรากฏว่าถูกคลื่นลมแรงคุณคลื่นทะเลพัทยาตอนนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับ
ซัดจนมันเนี่ยเอียงและทีนี้ฮะเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เร่งระดมกำลังในการเข้าไปช่วยเหลือ

เรือเจ็ดสกีเรือเล็กเรืออะไรสปีดโบ๊ทอะไรต่าง

ทีนี้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเพราะว่าในคาเฟ่เรือโจรสลัด
ปรากฏว่ายังมีพนักงานอยู่คุณ
ยังมีพนักงานบางคนอยู่ในเรือนะครับ

เรือเจ้าหน้าที่หลายลำไปช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัย
และยังพบว่าท่าเทียบเรือแหลมบริหาย

ก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ดังกล่าวตั้งแต่ช่วงเมื่อวานตอนเย็นจนกระทั่งค่ำนี่คุณนายโทนี่เวียดนามอายุ สามสิบเจ็ด ปีพนักงานร่มเตียงชายหาดเล่าให้ฟังถึงเหตุระทึกนะฮะบอกว่าตอนนั้นน่ะค่ะ
ไปบนทะเลปรากฏว่าเห็นเรือคาเฟ่โจรสลัดนี้นะ
ค่อยเอียงลงกลางทะเลพัทยา

ข้าวของที่อยู่บนเรือลอยมาติดชายหาดแล้ว

รอเจ้าหน้าที่หรือเจ้าของเรือมาติดต่อ

แต่ว่ายังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้

คือถ้าเกิดว่าเราดูตอนที่เขาเปิดให้บริการ

ตอนที่เขาเปิดให้บริการเนี่ยมันสวยนะ

ดูสิตกแต่งแบบสวยงาม

เนี่ยเขามีบริการทั้งอาหารเครื่องดื่ม
ดนตรีสดมีบริการตกหมึก
นักท่องเที่ยวจะเลือกได้ค่ะว่าจะนั่งโซนไหน

แล้วยิ่งถ้าเกิดไปดูชั้นสองโอ้โหจะเห็นวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยอะ
นี่ค่ะเป็นความสวยงามที่
หลายคนได้ไปใช้บริการมาแล้วก็บอกว่าชอบ

คุณผู้ชมฮะทีนี้ครับวันนี้ดูความคืบหน้ากันหน่อยนะฮะ
เพราะว่าความคืบหน้ากรณีเรือโจรสลัดเอียง
แต่ไม่ถึงขนาดล่มและจมลงไปในทะเลนะคุณ
เพราะตรงนี้น้ำมันไม่ลึกมันตื้นแค่นั้น

เออมันลอยอยู่แค่นั้นแต่มันเอียงนะฮะ
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเข้าไปในการที่จะกู้
แต่ต้องวางแผนในการกู้นะครับ
เพราะว่าสิ่งของเครื่องใช้ของเรือเนี่ย
หมอนโซฟาถูกคลื่นซัดมาเกยชายหาดจำนวนมากนะคุณนะ
หัวหน้าฝ่ายป้องกันภัยพิบัติทางทะเลเมืองพัทยานะครับ

พบว่าเรือโจรสลัดยังไม่ได้จมทั้งลำ

แล้วก็ท้องเรือมันได้เกยพื้นแล้ว
เพราะว่าพื้นมันน้ำมันไม่ลึกนะครับ

อยู่ในลักษณะเอียงแล้วก็นั่งแท่นอยู่กับพื้นแล้วเพราะว่าตรงนั้นน้ำไม่ลึกเท่าไหร่
ไม่มีผู้โดยสารอยู่นะครับเราก็ทำการลอยลำรอดูสถานการณ์ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
เจ้าท่าที่เขามีเรือรออยู่แล้ว เราก็ได้ไปประสานแล้วก็ได้ไปพูดคุยนะครับ แล้วก็รอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาต่อไป ทีนี้พอมันเกิดความค่ำลงเนี่ยสถานการณ์คลื่นลมมันมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ
เราไม่สามารถใช้เรือเล็กลอยคออยู่ได้ตลอดเวลา
เราก็เลยกลับมาสแตนบายที่ฝั่ง
อ่านะฮะเจ้าของเรือตอนนี้ได้ประสานทาง
สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก สาขาพัทยาแล้วนะครับ
เรื่องต้นได้เตรียมอุปกรณ์ต่างในการจะกู้เรือโจรสลัด
แต่ว่าต้องวางแผนกันให้ดี
ว่าจะกู้หรือจะลากเข้าฝั่งกันอย่างไรนะครับ
ซึ่งการกู้เรือน่าจะใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมง

โดยมีกำลังของเจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก สาขาพัทยา

ห้ามไม่ให้เรือลำอื่นที่ผ่านไปผ่านมาเข้าใกล้ด้วยนะครับ
ก็ต้องดูปฏิบัติการในการกู้เรือโจรสลัดลำนี้นะฮะ

คาเฟ่จะกลับมาเปิดให้บริการหรือยังไงต้องรอตามต่อนะ
และที่สำคัญนะต้องตรวจดูไอ้โป๊ะหรือว่าแพร่ที่จัดทำเป็นเรือแบบนี้อีก

มันมีอีกนะคุณที่เอาไว้รับนักท่องเที่ยวเนี่ย